ฟูลมูลปาร์ตี้นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร
ทำไมถึงจัดได้นานมาหลายสิบปี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพถ่ายงานฟูลมูนปาร์ตี้เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน
ซึ่งถือเป็นยุคแรกที่มีการจัดงานฟูลมูลปาร์ตี้
ขึ้นบนหาดริ้นเกาะพงันจังหวัดสุราธานี
เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่ออกมาเต้นรำและดื่มบนชายหาดอย่างสนุกสนาน
ท่ามกลางความสวยงามของธรรมชาติในพื้นที่

ของการจัดงานฟูลมูลปาร์ตี้ในอดีตและปัจจุบัน

ก่อนจะเพิ่มขึ้นเป็นหลายหมื่นคนในยุคปัจจุบัน
พาราไดบังกะโลแห่งนี้นะคะถือเป็นสถานที่
ที่เป็นจุดกำเนิดของการจัดงานฟูลมูนปาร์ตี้ค่ะ

ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจด้านการท่องเที่ยว
รวมถึงประชาชนในพื้นที่เองค่ะ

จากจุดเริ่มของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ที่ชื่นชอบในความสวยงามของธรรมชาติ
เข้ามาท่องเที่ยวและใช้ชีวิตบนหาดริ้น

จนเกิดความผูกพันกับชาวบ้านในพื้นที่
เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเดินทางกลับ

ตามแบบวิถีชีวิตและวัฒนธรรมพื้นบ้าน

นำอาหารมาทานรวมกันบนชายหาด
มีการถ่ายภาพและเขียนบันทึกความประทับใจ

ให้กับนักท่องเที่ยวคนอื่นเดินทางตามรอย
จนต้องมีการสร้างบังกะโลรองรับนักท่องเที่ยว

และจัดปาร์ตี้ให้กับชาวต่างชาติภายในบังกะโล
ได้ออกมาพบปะสังสรรค์กัน

ที่มีการจัดงานปาร์ตี้ขึ้นบนชายหาด
คืนวันขึ้นสิบห้าค่ำที่พาราไดท์บังกะโล
และเรียกชื่อว่างานฟูลมูลปาร์ตี้
จัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
ที่มาก็พี่จัด ปาร์ตี้เลี้ยงส่งแควน

แล้วก็เพื่อนก็มานั่ง

ครั้งแรกก็ประมาณสี่ห้าสิบคน

มันตรงกับคืนพระจันทร์เต็มดวงพอดี

เดือนหลังก็เริ่มต่อๆกันมาเรื่อยๆ
คิดถึงอดีตเก่าๆก็มานั่งรวมกันทุกเดือนทีนี้

คือความอิสระของนักท่องเที่ยว

บนชายหาดที่มีความสวยงาม
และไมตรีของชาวบ้านในพื้นที่

กลายเป็นงานเทศกาลที่มีชื่อเสียงระดับโลก
ซึ่งประธานชมรมผู้ประกอบการหาดริ้นยอมรับว่า
สิ่งที่ผู้ประกอบการในพื้นที่ให้ความสำคัญ
คือการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว
และการรักษาความสวยงามของธรรมชาติ

การบริหารจัดการตรงนี้จะค่อนข้างจะหนักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เราเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าเดือนละหมื่นคนขึ้นไปนะครับหมื่นคนขึ้นไป
ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่การเข้ามาที่น
ที่สร้างที่เราต้องเป็นห่วงก็คือ
หนึ่งเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของในทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะครับ
ข้อที่สอง ในเรื่องของความสะอาด

จะมีการสแตนบายแล้วก็ตรวจตราเรื่องอาวุธเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
หลัง full moon แล้วเนี่ยเรา วัน full moon เนี่ยเราจะเก็บขยะนะครับ
ที่นักท่องเที่ยวทุกคนมาเที่ยวที่นี่ นะครับ
ซึ่งทุกท่านมาเที่ยวที่นี่แล้วก็กลับไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง รับผิดชอบในส่วนนี้ให้เต็มที่
เพื่อวันข้างหน้า เพื่อต้องการให้ พรุ่งนี้หรือวันนี้หรือวันข้างหน้าหรือเดือนหน้า
เขาจะได้มาเที่ยวอีกแล้วก็เห็นสภาพที่สวยงามเหมือนเดิมอีกนะครับ
แม้ปัจจุบันภาพลักษณ์ของงานฟูลมูลปาร์ตี้จะถูกมองในด้านลบ
จากปัญหายาเสพติดอาธิกรรมรูปแบบต่าง
และการเข้ามาประกอบอาชีพผิดกฎหมายของแรงงานต่างชาติ
โดยมีเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวเป็นแรงจูงใจ
ซึ่งผู้ประกอบการในพื้นที่ยอมรับว่า
สิ่งสำคัญที่สุดคือการเข้มงวดกวดคันจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เพื่อให้เกาะพงันยังคงเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว
ทั้งคนไทยและต่างชาติตลอดไป
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน